เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่หนองบัวลำพู

คือสามีเนี่ยอ้างว่าภรรยาเนี่ย

ของชำเอ้านั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อน

ย
นี่ฮะ โชคดีไม่มีใครเจ็บใครตายนะครับ
คว้าปืนมาได้เนี่ยซัดปั้งเลย

อะไรจะขนาดนี้มาตามเมียกลับบ้าน
นั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนไม่รับโทรศัพท์สามสิบสามสาย
คือตอนแรกเนี่ยขี่ซาเล้งมาก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
เหล้าอยู่นะฝั่งภรรยาเนี่ยเดี๋ยวเธอมีภาพตอนขี่ซาเล้งเข้ามา
เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มคืนวัน
ยี่สิบสองธันวาคมนะครับเป็นร้านขายของชำในบ้านหนองม่วงตำบล
เมืองใหม่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู นี่ฮะ คือ
เจ้าของร้านเนี่ยอายุสี่สิบสามนะครับเจ้าของร้านชื่อคุณกิจสนะคน
ที่เข้าไปห้ามนี่ตอนที่ขี่ซาเล้งมาถึงเห็นไหม อ่าเห็น ค่ะ
แล้วอ๋อนั่งอยู่นี่เหรอแหมสามสิบสามสายไม่กลับบ้านนั่งดื่มเหล้า เหมือน
กับเดินเข้าไปนี่พยายามจะเรียกนี่ก็ฮึดฮัดฮึดฮัดกันนี่
ป้าบอยู่ สักพักนึงไม่รู้ยังไงนะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ย เหมือน
ภรรยาคว้าอะไรมาตัวเองก็เลยวิ่งกลับมาที่ซาเล้งภรรยา
นี่วิ่งหนีเลยนะฮะเหมือนกับรู้แล้วว่าน่าจะรู้แล้วว่ามันหนีมา
คว้าอะไรแล้วยิงใส่เปรี้ยงไปตรงนี้ เจ้าของร้านนี่เข้าไปห้าม
นะครับคุณกิจสนะนะครับเจ้าของร้านบอกว่าเปิดร้านขายของใน
หมู่บ้านตามปกติ ภรรยาของคนก่อเหตุเนี่ยกับเพื่อนบ้านรวม
คนด้วยกัน มานั่งดื่มเหล้าในร้านนี่ตำรวจวันนี้มาสอบปากคำมา
สอบข้อมูลนะครับ จากนั้นสามีขี่ซาเล้งมาจอดหน้าร้านมาถึง
เนี่ยอารมณ์แบบโมโหฉุนเฉียวมาเลย เดินเข้าไปถึงวงเล่าก็
ต่อว่าด่าทอภรรยาอย่างรุนแรง จากนั้นก็หยิบปืนขึ้นมานะแล้ว
ก็ยิงขู่ลงพื้นหนึ่งนัด ก็เลยต้องรีบเข้าไปห้ามก่อนที่
ภรรยาของเขากับเพื่อนที่เขามานั่งดื่มกันอยู่เนี่ยวิ่งหนี
กันแตกกระเจิงนะฮะ เท่าที่สอบถามเนี่ยได้ความว่าฝ่ายภรรยาเนี่ย
ไปตัวเมืองมานะกลับจากตัวเมืองจนค่ำแล้วยังไม่ถึงบ้าน
แต่มาแวะนั่งแวะนั่งดื่มสังสรรค์กับเพื่อนก่อนฝั่งสามีเขาก็โทรหา
ด้วยความเป็นห่วงเขาบอกโทรหาสามสิบกว่าสายไม่ยอมรับสาย
ไล่ขี่รถตามหาจนมาเจอที่ร้านแห่งนี้ แต่ก็นั่นแหละครับ
คุณผู้ชมครับ คือถึงขั้นเอาปืนมายิงกันอย่างนี้ไม่ได้
นะฮะ คือคนอื่นอีกเยอะแยะ เกิดกระสุนมันมันไปโดนใครเข้าทำ
ยังไงอะคุณจะรับผิดชอบยังไงอะนะฮะหรือให้โดนภรรยาคุณเอง
คุณจะทำยังไงนะครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไปนะครับได้คุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคือฝั่งภรรยา
ชื่อคุณมายุรี นี่ฮะส่วนสามีเนี่ย ชื่อในอู คนที่ชักปืนมา
ยิงในร้านขายของชำแล้วได้เจอลูกสาวด้วยนะลูกสาวของ
คุณมายุรีนะครับ คุณมะยุรีเนี่ยอายุห้าสิบเอ็ดปีบอกกับเราว่า
ครับบอกว่าเธอเนี่ยแต่งงานกับอูนะชื่อจริงชื่อหัสดี
แต่งงานอยู่กินกันมาหกปีกว่าแล้วไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะ
แว้งเลย ไม่เคยมีปากเสียงแม้แต่ครั้งเดียวนะคุณลสลินท่านผู้ชม
ไม่น่าเชื่อนะคะ คือถ้าเกิดว่าพูด เนี่ยเห็นยิงกันขนาดเนี้ย
ชายฝ่ายชายเนี่ยมีพฤติกรรมชอบใช้ความรุนแรงเนี่ยเออภาพนี้
มันก็เป็นปกติสำหรับเขาไหมแต่ถ้าเกิดว่าไม่เคยแม้แต่จะ
ทะเลาะกันมีปากเสียงกัน แล้วมาทำขนาดนี้นี่คือโอ้โห ครับ เนี่ย
คุณมะยุรียืนยันกับผู้สื่อข่าวของเราบอกไม่เคยมีเรื่องอะไร
กันเลยปากเสียงยังไม่มีแม้แต่ครั้งเดียว วันเกิดเหตุ ตอน ค่ะ
เช้าเธอไปทำธุระที่ขนส่งจังหวัดนะฮะที่หนองบัวลำพูนะครับ จาก
นั้นเนี่ย ตัวสามีคือนายอูเนี่ยเอาควายออกไปผูกนะ ตัวเธอ
เองก็กลัวจะไม่ได้ทันกลัวจะไม่ทันนะ คือก็เลยไม่ได้ไป
ช่วยเอาคงเอาควายไปผูกไปล่ามเพราะว่าต้องไปขนส่งตั้งแต่แปดโมง
เช้ามีนัดที่ขนส่งเนี่ยจะไปทำธุระเนี่ยสิบโมง ก็เลยเอารถ
กระบะที่มีกรงเนี่ย ไปตรวจสมรรถภาพด้วยนะฮะใช้เวลาอยู่ค่อนวัน
ถึงเดินทางกลับ ระหว่างทางเนี่ย ผ่านร้านขายของชำเจ้า
ประจำก่อน แวะกินข้าว ค่ะ อ่าระหว่างทางจะกลับบ้าน แล้วมีเพื่อนเนี่ย
มานั่งกินด้วยอีกสามคน ผมนี่ก็ พูดผิดไปหน่อยเขายืนยันว่าเขา
ไม่ได้ดื่มเหล้านะเขาดื่มเบียร์ อ๋อค่ะ แอลกอฮอล์เหมือนกัน คือนั่งนั่ง
กินข้าวแวะกินข้าวอะเพื่อนมากินด้วยสามคนรวมเป็นสี่คน ก็มีเพื่อนด้วย
สนุกดี ก็เลยดื่มเบียร์สั่งเบียร์มาดื่มโทรศัพท์มือถือไม่ใช่
จะไม่รับ วางเอาไว้ในรถ เลยไม่รู้ว่า อ๋อไม่ได้อยู่กับตัว
สามีเนี่ยโทรหาไม่รู้ว่าลูกสาวลูกเขยโทรหา สามีบอก
สายถ้ารวมกับลูกสาวลูกเขยด้วยรวมแล้วเนี่ยสี่สิบกว่า
สาย ดื่มดื่มเบียร์กับกินข้าวอยู่ คุณมยุรีบอก โอ้โห ลืมไปเลยอะ
ว่าโอ้โหพอเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้นะตามที่เห็นในคลิป
เนี่ยเธอบอกเธอหวาดกลัวมากนะไม่กล้ากลับบ้านเลยนะคืออยู่กิน
กันมาหกปีกว่าตัวในอูสามีไม่เคยทำแบบนี้เลย เมื่อเช้านี่ยัง
ไม่ได้กลับบ้านนะเธอไม่กล้ากลับบ้านนะหลังจากวงแตกวันนั้นนะ เช้าวัน
นี้เนี่ยในอูสามีเธอเนี่ยส่งข้อความมาขอโทษพยายามโทรมาหา
ด้วยเธอบอกเธอก็ไม่รับเหมือนกันนี่ข้อความเห็นไหมไหน
เขาว่ายังไงบ้างเนี่ยนี่ บอกกับยุ้ยด้วยนะ ตาขอ บอกยุ้ยด้วยนะ
โทษที่พูดอะไรไปตาโมโหเพราะอารมณ์ชั่ววูบจริงจริงอืมตาก็คือ
ผู้ชายที่ก่อเหตุ ค่ะ ก็คงจะเป็นสามีคุณมะยุรีนั่นแหละ นะในในอูอะ
ส่วนคุณยุ้ยก็คือลูกติดฝั่งคุณมะยุรี ค่ะ น่าจะฝากมาบอก น่าจะ
ฝากมาบอกนะฮะส่วนความผิดตายอมรับ นี่ฮะ แต่อะไรก็ไม่รู้ แต่ปุ้งเดียว
อะไรเนี่ยแต่ยิงเหรอ ก็เพราะตาเป็นห่วงยายก็เลยอารมณ์ชั่ว
วูบตาขอโทษทุกคนด้วย คุณมยุรีบอกว่าโทรมาด้วยนะฮะแต่
เธอไม่รับนะฮะอุ้ย เล่นเอาผมเสียวเลยบอกไม่รับอีกแล้ว แต่แต่คราว กังวลแล้วไง
ไม่น่ามีอะไรหรอกเธอบอกที่เธอไม่รับสายตอนนี้เพราะยัง
ถ้าบ่เมานี่บ่มีเป็นแบบนี้หรอก
แกนี่สิเป็นคนนิ่งสุขุมถ้าไปสิรอบคอบกันเว้า
เข้าทางลูกเขยนะฮะลูกเขยนี่เขาอยู่ชนบุรีนะแต่ก็คือส่งข้อความให้ส่งต่ออะไรประมาณอย่างเนี้ย
เพราะโทรหาแล้วไม่รับสายนะครับมีข้อความช่วงหนึ่งที่คล้ายกับ
ไม่รู้ว่าจะขู่หรืออะไรยังไงหรือเปล่านะคุณมายุรีเขาบอกเขาไม่ค่อยสบายใจ
บอกว่าตาเคยเชื่อดคอคนมาแล้วหนึ่งนะอย่าให้ต้องทำอีกอะไรประมาณอย่างนี้
ขอให้อโหสิกรรมด้วยถ้าทำอะไรลงไป
ยุ้ยนี่คือลูกสาวคุณมายุรี อ่า ค่ะ
ส่งมาทางลูกเขยเนี่ยก็ยิ่งทำให้คุณมะยุรีเนี่ยเธอบอกเธอก็ไม่สบายใจ
ลักษณะคือเหมือนแบบส่งมาทำไมแบบนี้ตาเคยเชื่อดคอคนอะไรแบบนี้
ง้อก็ส่วนหนึ่งรู้สึกสำนึกผิดก็ส่วนหนึ่งค่ะ
แต่พอมีข้อความอย่างนี้ปนมาด้วยเนี่ยเธอบอกเธอก็ไม่ค่อยสบายใจ

ก็สอดคล้องกับโทรศัพท์มือถือของคุณมะยุรีนะครับ
คือตัวสามีเนี่ยคือนายอูเนี่ยโทรมาหาตั้งแต่สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของเมื่อวานนี้
ส่วนฝั่งลูกเขยเนี่ยส่งไปตั้งแต่สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
มีวีดีโอคอลมาจนถึงสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ส่งการโทรครั้งสุดท้ายมาแล้วเธอไม่รับ
ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบสามนาที โอ้โหเยอะมากรัวแบบนี้ค่ะ นี่ฮะ
ในอูนี่ตอนนั้นเนี่ยพอวงแตกหนีกันกระเจิงเนี่ยในอูกลับไปที่บ้าน
จดหมายขอโทษเอาไว้นะฮะแล้วก็พยายามโทรตามภรรยาให้กลับบ้าน
นี่ครับ เราได้คุยกับนายอูนะฮะ สามีของคุณมยุรี ที่ขี่ซาเล้งไปอะ นี่ครับคุณ ค่ะ อ่านี่ค่ะ
ในอูเนี่ยบอกว่ากำลังขับรถส่งอ้อยอยู่ไม่สะดวกจริงนะขอให้
สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์แทนก็แล้วกันค่ะคือจะไปเจออยากจะเจอตัว
อยากจะคุยกันซะหน่อยแต่เขาบอกเขากำลังขับรถส่งอ้อยอยู่
ไม่สะดวกเอาเป็นคุยทางโทรศัพท์ก่อนก็แล้วกันเขายืนยันว่าเขา
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยากขอโทษไปยังครอบครัวฝั่ง
ภรรยาด้วย ขอโทษภรรยาด้วย ทำไปเนี่ยที่ทำไปเนี่ยเขาบอกเขา
ยอมรับว่ามันเกินเหตุจริงแต่ตอนนั้นเขาโมโหมากที่ภรรยาไม่
รับโทรศัพท์ เขาอยากจะขอโอกาสจากภรรยาอีกครั้งหนึ่ง พยายามส่ง
ข้อความไปต่างนานานะคือแม่เขาก็ไม่ตอบกลับอะไรเลยไม่รับสาย
ด้วยไอ้บางเรื่องบางราวที่รู้สึกไม่สบายใจในข้อความที่ส่ง
ไปเนี่ยในอูเขาบอกกับเรานะครับบอกว่ายอมรับว่าพิมพ์ไปเพราะ
ความโมโห บางข้อความเนี่ยพิมพ์ไปเพราะความโมโหไม่ได้ตั้งใจ
จะพิมพ์แบบนั้นหรือว่าจะไปทำแบบนั้นเลย เดี๋ยวเอาเป็นว่าเพื่อ
ความสบายใจของภรรยาของเขาเนี่ยพรุ่งนี้จะไปมอบตัวกับ
ตำรวจ ตอนนี้กำลังหาเงินประกันตัวเองอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้

ผมคิดจุดที่ว่าโทรบ่รับสายผมเท่านั้นล่ะมันมันมันโมโหตัวนี้มันเอาไปว่านิสัยผมปกติเนี่ย
ผมเป็นคนใจเย็นสิบ่มีเรื่องจังซี่จักเทื่อ
ได้มีโอกาสขอโทษเพิ่นแหน่บ่ค่ะ
ผมก็ขอโทษอยู่ผมก็ฮอดเขียนจดหมายไว้
อยู่บ้านพุ่นละเมื่อนั้นผมเข้าไปผมเขียนไว้

คือผมก็มาทำงานของผมอยู่นี่ ผมก็ ตำรวจก็รู้ว่าผมอยู่นี่ แต่ว่า ก็ได้ติดเพิ่นก็ติดต่อมาขอมอบตัวแล้วล่ะคือมื้ออื่น นี่แหละฮะ
ความในใจจากทั้งสองฝ่าย ท่านผู้ชมครับลูกสาวของคุณมยุรี ค่ะ
ฝ่ายภรรยาเนี่ยบอกว่าเสียใจมากที่พ่อเลี้ยงทำกับแม่ขนาดนี้ที่ผ่านมา
เธอไว้ใจให้ดูแลแม่เพราะว่าเธอเนี่ยอยู่ต่างจังหวัด อยู่กับสามีที่ต่างจังหวัด พอแม่โทรมาบอกเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหคือตอนนั้น
เสียงแม่เนี่ยสั่นร้องไห้เสียงแบบตกใจมาก
ยิ่งมาเห็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ

ตบหน้าเอาปืนยิงใส่

เธอบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย

และคงไม่ให้แม่กลับไปอยู่กับนายอูอีก
ส่วนที่ตัดสินใจส่งคลิป

จนเป็นข่าวดังขึ้นมาเนี่ยเธอบอกว่า
เพราะเห็นว่าตำรวจสพศรีบุญเรืองตอนนี้เนี่ย

แจ้งความตั้งแต่หลังวันเกิดเหตุ

ตัวพ่อเลี้ยงก็ยังขี่ซาเล้งวนไปเวียนมา

ส่งข้อความมาขู่โทรมาหา

เนี่ยคือตอนที่พ่อเลี้ยงเธอหลังจากก่อเหตุ
แล้วก็ยังอยู่ในพื้นที่เหมือนเดิม

ไปร้องขอความเป็นธรรมผ่านสังคมออนไลน์

แกก็เสียงร้องไห้เลยคุยกับเรา
เราก็แบบนอนไม่หลับเลย

มาอย่างนี้ไม่ได้มาทำบ้าบออะไร
แล้วแกก็มาส่งคลิปให้วันต่อมาตามหลัง

ไอ้ลูกปืนนั้นเป็นลูกหวานกระจายดีไม่โดนขาไม่โดนตัว
ถึงจะยิงลงพื้นก็เหอะแล้วมันกระจายโดนขึ้นมาทำไง
ท่านผู้ชมฮะเรื่องนี้เนี่ยมันต้องแยกเป็นประเด็นประเด็นไปนะ

หนึ่งก็คือเอาละฝั่งของภรรยา เขากลับบ้านช้า
ไปนั่งดื่มสังสรรค์กับเพื่อนโทรแล้วไม่รับสาย
อันนี้ก็เรื่องหนึ่ง ไอ้โมโหเรื่องนี้ หาไม่เจอหงุดหงิดอะไรก็
อันนี้ก็ว่ากันไปแต่การจะคุยกันด้วยวิธีนี้เนี่ย
อย่างพอมาเจอตัวแล้วเนี่ยฮะเนี่ยไปตบเขา เอาปืนมาแล้วก็
ถึงจะบอกว่ายิงขู่ก็แล้วแต่แต่ซัดเปรี้ยงไปเนี่ย

ใช่ไหมคือไม่ได้นะครับมันต้องแยกเป็นสองส่วนนะฮะ
เดี๋ยวบางท่านจะบอกว่าแหมก็ต้นเหตุมันจากอะไร
แต่ว่าวิธีการแก้ปัญหาด้วยความรุนแรงแบบนี้
แล้วใช้ปืนขนาดนี้เนี่ยมันไม่ได้นะ
คือไปตบเขาตั้งแต่แรกก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะ
เราสอบถามไปยังภูมิกับการสพศรีบุญเรืองนะครับ
พันธมตเอกสุมิตรนันสถิตนะฮะ
ภูมิกับการสพศรีบุญเรืองบอกว่าตำรวจไม่ได้เพิกเฉยนะครับ
ก็ตามตัวผู้ต้องหาอยู่ตลอดนะครับ
แล้วนายหัสดีเนี่ยติดต่อขอเข้ามอบตัววันพรุ่งนี้นะครับ
ซึ่งตำรวจเตรียมแจ้งข้อหาสามข้อหาคือเรื่องอาวุธปืนนะฮะ
เรื่องยิงปืนนะครับนี่ฮะแล้วก็การครอบครองปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวต้องสอบสวนกันเพิ่มเติม
แล้วก็ขยายผลกันต่อไปว่าจะมีข้อหาอื่นไหม

ใช่ค่ะความรุนแรงไม่ใช่ทางแก้ปัญหานะคะ
แต่ว่าอีกมุมหนึ่งโทรศัพท์มือถือตามชื่อเลย
มือถือพกติดตัวไปด้วย
คืออีกมุมนึงเนี่ยบางทีทางบ้านก็เป็นห่วงนะ

พ่อแม่พี่น้องคนใกล้ชิดบางทีติดต่อไม่ได้เยอะเนี่ยบางทีมันเครียด
กังวลนะคะกังวล